ไปดูคุณปวีนาหงษกุลพาแม่ของเด็กหญิงสามคน
ลูกสาวแม่เนี่ยนั่งรถโรงเรียนนะ
นั่งรถโรงเรียนแต่โดนคนขับรถโรงเรียนเนี่ยกระทำอนาจารย์
แล้วเวลาผ่านไปปีนึงแล้ว

คนขับรถกลับไปขับรถโรงเรียนตามปกติแล้วฮะ

ช่วงสิบเอ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
นางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีครับ
พาแม่ของเด็กหญิงสามคน

ไปติดตามความคืบหน้าคดีที่ถูกคนขับรถตู้
ของโรงเรียนกระทำอนาจารย์ที่สนฉลองกรุง
หลังจากคดีไม่คืบหน้ามากว่าหนึ่งปี

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนู่น

เด็กผู้หญิงอายุสิบเอ็ดเรียนอยู่ชั้นปหก

มีนายวินัยนะครับเป็นนามสมมุตินะ

นายวินัยก็มาส่งน้องเป็นคนสุดท้าย
แล้วก็ให้เด็กย้ายมานั่งที่เบาะหน้า

พอมาถึงบ้านน้องก็เล่าให้แม่ฟัง

เคยทำแบบนี้กับเด็กเก้าขวบแปดขวบด้วย

ปีที่แล้วในปีหนึ่งพอดีจริง
วันนี้เจ็ดมิถุนายนก็นะครับ
ตำรวจได้เรียกผู้ก่อเหตุเนี่ย

กระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
โดยเด็กนั้นยินยอมหรือไม่ก็ตาม

สร้างความไม่สบายใจให้กับผู้ปกครองสิครับ
ประกอบกับผู้ก่อเหตุถูกดำเนินคดีเพียงหนึ่งคดี
ส่วนอีกสองคดีไม่มีความคืบหน้าหนำซ้ำ
ผู้ก่อเหตุโอ้โหกลับมาขับรถตู้ส่งนักเรียนอีกฮะ
แม่ของน้องคนหนึ่งเล่าบอกว่าที่ผ่านมาเด็กถูกกระทำอนาจารย์มาแล้วหลายคน
แต่ผู้ปกครองยังไม่มาแจ้งความ
ขณะเดียวกันผู้ก่อเหตุก็ติดต่อไปพูดคุยกับแม่ของเด็กอายุเก้าขวบ
ไก่เกลี่ยขอไกลเกลี่ยได้ไหมแม่ไม่ยอมฮะ
แม่บอกจะเอาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
บ่ายสองโมงที่ผ่านมาแม่พออย่างนี้คดีคืบเลย
ตำรวจสนฉลองกรุงนำตัวนายวินัยนะครับส่งฝากขังนะครับแล้วถอนประกันที่ศาลมีนบุรี
แล้วส่งตัวผู้ต้องหาเข้าเรือนจำแล้วนะครับ